แต่ว่าถ้าพูดถึงกรุงโตเกียว
ตอนนี้คงจะพูดว่าฟ้าหลังฝนสดใสเสมอ
สดใสมากนะตอนนี้คือมีแดดออกแล้ว
นักท่องเที่ยวออกไปท่องเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างแล้วนะ
ถูกค่ะคุณคะตอนนี้นะคะที่กรุงโตเกียวกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งค่ะ
ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณจุธารัตน์เอี่ยมอำพันธ์นะคะ
อยู่ที่นั่นแล้วก็จะบรรยากาศรายงานบรรยากาศกันเข้ามา

สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะทั้งสามท่านเลยนะคะ
ตอนนี้ดิฉันยืนอยู่บริเวณวัดเซนโซจินะคะ
หรือที่คนไทยรู้จักกันในชื่อวัดอาซากุสะนั่นเองนะคะ
ย่านนี้ย่านอาซากุสะก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
คือตั้งแต่เช้ามาเนี่ยนะคะเปิด เอ่อตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
ก็จะเห็นว่าฟ้าเนี่ยใสมากแล้วก็แดดเปรี้ยงเลยนะคะ
แล้วก็นักท่องเที่ยวจำนวนมากที่เมื่อวานนี้พักกันอยู่แต่ในเคหสถาน
วันนี้คือออกมาท่องเที่ยวกันหมดแล้วนะคะที่วัดแห่งนี้บรรยากาศก็เลยค่อนข้างคึกคักค่ะ
จำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเนี่ยไม่รู้กี่พันคนแล้วนะคะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วก็บรรยากาศคึกคัก
เพราะว่าสภาพอากาศดีมีแค่ลมเย็นๆนะคะแต่ค่อนข้างแรงนิดนึง
แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วไม่มีครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยและจากพยากรอากาศของญี่ปุ่นในวันนี้ก็คือ
สภาพอากาศจะแจ่มใสอย่างนี้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ
ส่วนเรื่องของการเดินทางโดยรถไฟในกรุงโตเกียวเนี่ยนะคะ
ยังมีบางเส้นทางโดยเฉพาะเส้นทางที่มุ่งหน้าไปสนามบิน
เส้นทางเนี่ยเขายังไม่เปิดให้บริการแต่ว่าอีกหลายหลายเส้นทางตอนนี้เริ่มทยอยเปิดให้บริการ
สามารถเดินทางกันได้ตามปกติแล้วนะคะก็ถือว่าตอนนี้กลับเข้าสู่ภาวะค่อนข้างปกติแล้ว
เพียงแต่ว่าในบางพื้นที่อย่างเช่นที่แม่น้ำฟูจิมะเนี่ยมันมีรายงานทำนบแม่น้ำแตกนะคะ
ทำให้น้ำเข้าท่วมที่จังหวัดนางาโนะนะคะแล้วก็ทำให้รถไฟชินกันเซ็น
ซึ่งเหมือนกับเป็นจุดศูนย์รวมตรงนั้นเนี่ยโดนน้ำท่วมได้รับความเสียหายด้วย
แล้วก็มีบ้านเรือนประชาชนที่จมน้ำตรงจุดนั้นเนี่ยทางการญี่ปุ่นเขาก็กำลังเร่งช่วยเหลือกันเต็มที่
แต่ถ้าพูดถึงสถานการณ์โดยรวมในโตเกียวเมืองหลวงแล้วแล้วก็ตอนนี้เริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะ
แล้วก็ดูจากรายงานความเสียหายในโตเกียวนั้นมีไม่มากนักค่ะ ภาพปัจจุบันใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ภาพเก่า ภาพปัจจุบันนะฮะ ค่ะ ก็คืออันนี้เป็นบรรยากาศ ล่าสุดที่ดิฉันได้ ถ่ายภาพมาให้แล้วก็ ส่งไปให้คุณผู้ชมพร้อมกับทั้งสามท่านดูเนี่ยนะคะ ครับ อืม ครับ
จะเห็นได้เลยว่าคือคนเยอะจริงๆวันนี้คือเนี่ยณปัจจุบันนี้เลยตอนช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาที
ครับ นะคะนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยค่ะ ครับ
ทางการของญี่ปุ่นเขาอนุญาตให้ออกมาใช้ชีวิต
ตามปกติแล้วเหรอฮะหรือว่าเขาประกาศอะไรบ้างครับ
แต่จะยังมีรายงานข่าวเรื่องของพื้นที่ที่ประสบภัยอยู่
ก็คือทุกคนออกมาใช้ชีวิตกันตามปกติได้เลย
แต่ว่าร้านสะดวกซื้อบางร้านที่ปิดตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยเพื่อที่จะหลบพายุ
บางร้านนะคะตอนนี้ยังไม่เปิดก็จะเปิดช่วงเที่ยงก็มีค่ะ
คุณจุธารัฐได้พูดคุยกับชาวญี่ปุ่นบ้างไหมฮะเขาว่ายังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ฮะ คือจ
จริงจากการสอบถามนะคะคือกลุ่มที่เดินทางมาด้วยกันเนี่ยเขาก็พูดภาษาญี่ปุ่นได้เนี่ย
ก็คือถือว่าชาวญี่ปุ่นในกรุงโตเกียวก็ค่อนข้างตื่นตัวกว่าทุกๆครั้งกว่าทุกๆเหตุการณ์ที่ผ่านมา
แต่ว่าก็ไม่ได้ตื่นตนกเพราะว่าเขามั่นใจในการรับมือของรัฐบาลของเขาค่ะ
ชั่วโมงสถานการณ์คลี่คลายคะตอนนี้หลายคนอยากทราบมากเลยวิธีการรับมือ
มันตกตั้งแต่เช้าเลยค่ะคุณสุภาษาค่ะแต่ไม่มีน้ำขังเลย
คือดูถนนหน้าโรงแรมของดิฉันเนี่ยคือมันมีฝนตกตลอดจ
ริงค่ะตกตั้งแต่เช้าจนประมาณห้าทุ่มถึงจะหยุดตก
คือตอนนั้นพายุตาพายุคือเคลื่อนหลุดโตเกียวไปแล้วอะฝนหยุดทันที
แล้วไม่มีน้ำท่วมขังเลยค่ะ บริเวณจุดที่ดิฉันอยู่ที่อาซากุสะนะคะ ค่ะ
เพราะว่าคนสนใจเรื่องของการบริหารจัดการน้ำของเขานะ
อันนี้ต้องยกนิ้วให้เขาเลยค่ะใช่ค่ะ
คุณจุธารัฐจะไปไหนต่อฮะเผื่อเราจะได้ติดตามคุณจุธา
อ่าว่าจะมุ่งหน้าไปโอไดบะค่ะเดี๋ยวไปสำรวจหน่อยว่า
กันดั้มเนี่ยยังอยู่ดีหรือเปล่าหุ่นยนต์กัน ดั้มที่เป็น สัญลักษณ์นะคะค่ะ อ๋อเขา ยืนท้าฝนมานาน ค่ะค่ะ เออนะครับ อะ
ขอบคุณนะฮะคุณจุธารัฐนะครับที่รายงานมาจากที่ญี่ปุ่นให้เราได้ทราบกันนะครับ
เห็นไหมฟ้าหลังฝนที่กรุงโตเกียวสว่างสดใส
เป็นสีฟ้าจริงค่ะ

ไร้ความกังวลแล้วนะครับเพราะว่าเรื่องของการบริหารจัดการและพายุนี้ก็พาดผ่านไป
ก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกตินักท่องเที่ยวก็ออกมา
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้ คาตากันเลยค่ะ ใช่ครับ
เราไปติดตามกันต่อนะฮะจากผู้สื่อข่าวของเราอีกคนหนึ่งนะครับ
ก็ผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ที่นั่นนะครับคุณชัชวานกมลมัยตรีจิตนะครับ
รายงานมาจากกรุงโตเกียว เรื่องของอิทธิพลจากเจ้าพายุตัวนี้เชิญครับ เชิญค่ะ ตอนนี้ผมอยู่ที่แขวงชินางาวะในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ลังจากที่สถานการณ์พายุไต้ฝุ่นฮากิบิสเริ่มคลี่คลาย ผู้คนชาวญี่ปุ่นก็ออกมา
ช้ชีวิตได้ตามปกติครับ หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สถานการณ์พายุไต้ฝุ่นฮากิบิสเริ่มเข้าสู่ภาวะวิกฤต หลังจากที่ ไต้ฝุ่นเริ่มเคลื่อนตัวเข้าสู่กรุงโตเกียว หลังจากที่ได้เข้าสู่ด่านแรกที่จังหวัดชิบะนะครับ
ซึ่งก็สร้างความเสียหายให้กับชาวบ้านที่อยู่แถบนั้นเป็นจำนวนมากนะครับ
เริ่มมีน้ำท่วมขังแต่ว่าในส่วนของกรุงโตเกียวแขวงชินางาวะที่ผมอยู่นี้
ก็ถือว่ายังอยู่ในสภาวะที่สามารถรับมือได้นะครับ
เพราะว่าอาคารยังมีความแข็งแรงมั่นคงพอสมควร
และแม้ว่าจะมีลมฝนหรือว่าพายุเข้ามาค่อนข้างหนักหน่วงก็ตาม
แต่ว่ายังสามารถรับมือได้อยู่
และหลังจากผ่านไปตั้งแต่ช่วงเวลาสองทุ่มจนถึงห้าทุ่มของที่ญี่ปุ่นนะครับ
ทุกอย่างก็กลับสู่สภาวะปกติ
ท้องฟ้าเริ่มเปิดแล้วก็อากาศเริ่มกลับมาแจ่มใสอีกครั้งหนึ่ง
ฝนก็เริ่มจะเบาบางลงจนลดน้อยลงโดยที่ไม่มีปริมาณน้ำฝนตกค้างในที่สุด
สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับ
แต่ว่าร้านค้าหรือว่าสถานีรถไฟก็ยังคงปิดให้บริการในช่วงค่ำคืน
ตามประกาศแจ้งเตือนสถานการณ์ฉุกเฉินของญี่ปุ่น
และหลังจากช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
กลับมาสู่ช่วงภาวะปกติ
ท้องฟ้าญี่ปุ่นก็กลับมาแจ่มใสแล้วก็ปลอดโปร่ง
โดยที่เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ทุกอย่างกลับมาเป็นภาวะปกติแบบ
พลิกจากหน้ามือไปหลังมือจากช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับ
เนื่องจากต้องตรวจสอบสภาพความเสียหายของการเดินรถนะครับ
เพราะว่าอาจจะมีต้นไม้หักโค้น
หรือว่าเศษวัสดุต่างๆที่เกิดจากอิทธิพลของลมพายุไต้ฝุ่นฮากิบิส
ก็อาจจะทำให้ต้องดูสถานการณ์จนถึงช่วงบ่ายวันนี้นะครับ

แล้วก็ต้องดูกันว่าความเสียหายในบางสายนะครับ
จะสามารถตรวจสอบและก็ยืนยันความปลอดภัย
แล้วสามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติ
เมื่อไหร่ต้องรอประกาศสถานการณ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เหมือนกับการใช้ชีวิตตามปกติของคนญี่ปุ่นทั่วไปนะครับ
ผมชัชวานกมลไมตรีจิตรายงานจากกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น

แต่ต้องบอกว่านี่เฉพาะโตเกียวนะ

รวมถึงเรื่องของการระบายน้ำด้วย
หลังจากที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักแล้วก็มีปริมาณน้ำสะสมนะครับ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะจังหวัดชิบะซึ่งเป็นด่านแรกเลยนะคะ
พายุฮากิบิสพัดเข้ามาถล่มนะคะ